เข้าใจเหมือนกันว่าเวทีนี้นะคะนางงามจะเสียงสูงไปไหนนะคะ
นี่คือชุดว่ายน้ำสำหรับการประกวดนางงาม
คือหลายคนก็วิภาควิจารณ์คือจริงเนี่ยเขามีแฟชั่นโชว์กันไปวันก่อน

คือเปิดตัวมาเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดสาวงามทั่วทั้งประเทศไทยเขาบอกว่า
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของผู้เข้าประกวดนะคะ
หลังจากโดนวิพากษ์วิจารณ์แล้วจะมองว่า
ว่ายน้ำแบบนี้เขารู้สึกยังไง

มดคิดว่าคือปัจจุบันเนี่ยเป็นโลกของเราเนี่ย

ค่านิยมต่างก็มีการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงขึ้น
ดังนั้นแล้วเนี่ยการใส่ชุดว่ายน้ำมอสคิดว่า
เป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่า
เราผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยล้วนมั่นใจในรูปร่างของตัวเอง
และที่สำคัญไม่ได้มีใครบังคับให้เราใส่ค่ะ
เราเต็มใจที่จะพรีเซนต์รูปร่างของเรา
เพราะว่าเรามีรูปร่างที่สวยงามถูกไหม
เมืองไทยก็ก้าวเข้าสู่สากลมากขึ้นแล้วด้วย
แล้วก็ดีสิจะได้เห็นหุ่นสรีระของเราค่ะ
เวลาโชว์จะได้เห็นสัดส่วนได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้หญิงเราไม่ว่าจะอยู่ในชุดไหนก็สวยค่ะ
เพียงแค่เราเนี่ยมีความมั่นใจในรูปร่างแล้วก็สัดส่วนของตัวเองค่ะ
เสียงสูงมันผิดหลักภาษาไทยหรือเปล่า
ไหนก็มีเสียงสูงกันเป็นเอกลักษณ์ของเวทีนี้แล้วใช่ไหมคะ

ยังไม่ประกาศยังไม่ประกาศแต่ว่าชาวเน็ตเนี่ยเทใจกันไปเยอะเหมือนกัน
มีหลายจังหวัดที่น่าจดจำเหมือนกันนะครับ

เสียงพยานชนะเสียงอะไรอย่างนี้ผิดไปหมดเลย

เดี๋ยวรอติดตามกับบันเทิงไทยรัฐนะคะใช่น่ากลัวเมา